ท่านผู้ชมครับมันมีกรณีเกิดขึ้นนะฮะระหว่างตำรวจกับหนุ่มส่งพัสดุคนหนึ่งนะครับถึงขั้นยิงกันบาดเจ็บนะฮะ คือหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาเข้าไปในห้างนะครับก็ใส่หมวกกันน็อกไปด้วยนะครับเป็นหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบนะครับ ตำรวจที่เขารักษาความปลอดภัยอยู่ในห้างก็มาบอกว่าเออมันก็ต้องถอดอะไรพวก นี้ แต่เขาบอกแป๊บเดียวเค่ะ อืม ก็ เพื่อความปลอดภัย ดี๋ยวก็จะไปแล้วแล้วเขาก็รีบเดินออกไปทันทีตำรวจก็เดินตามไปนะครับมีการชักปืนจากเอวขึ้นมาเนี่ยจังหวะนั้น ปืนมันลั่นออกไปเนี่ยไม่รู้ว่าลั่นหรือยิงอะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่ากระสุนเนี่ยมันไปโดนเท้าของหนุ่มส่งพัสดุคนนี้ครับ
นี่จังหวัดตรงนี้นะฮะ คือเขาก็เหมือนกับมาฝากเงินแล้วก็แวะมาซื้อของตรงร้านเนี้ยตำรวจก็เดินข้างหลังนั่นชุดน้ำเงินนั่นคือเพื่อนของคนเจ็บ ค่ะ
ตำรวจก็เดินตามคนที่ใส่หมวกกันน็อกอะค่ะ เหมือนกับไม่ไว้ใจหรือว่าอะไรยังไงหรือว่านี่มีหนุ่มใส่หมวกกันน็อกก็เหมือนกับตะโกนบอกอะไรเนี่ยฮะ นี่ ปึ้งลงไปเนี่ย อ่า เหมือนมีถกเถียง กันอืม ใช่ไหม
เจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วคนมาเดินไปเดินมาเต็มเลยไหมเนี่ยจูงลูกจูงหลานกำลังเลิกเรียนเนี่ยฮะ
นี่ฮะ หนุ่มเสื้อยืดดำหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบนะครับตามภาพนะครับเข้ามาในห้างมากับเพื่อนนะฮะเพื่อนเสื้อน้ำเงินเนี่ยกางเกงยีนนะครับแล้วตำรวจก็เดินตามทุกฝีก้าว
นี่ตอนที่เดินเข้ามาถึงนะฮะเพื่อนเสื้อน้ำเงินก็มายืนอยู่ใกล้ๆกันเขามาแวะซื้อของตรงนี้นะครับ จังหวะตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวตำรวจก็มาเห็นไหมฮะตำรวจเดินมานะครับ แล้วก็มีการสอบถามกันอะไรกันจนมีปากเสียงกัน เขาซื้อของเสร็จเขาก็เดินออกไป ที่ประตูแล้วก็ออกไปที่ตรงนอกห้างนะครับก็จะเป็นภาพเหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เจ็ดสิง

แห่งนี้นะครับ หลังจากเกิดเหตุก็ถูกนำตัวกลับไปที่โรงพักเพื่อสอบสวน
เพราะมันมีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับทางฝั่งของคนเจ็บนะฮะนี่ฮะ
คนเจ็บนะครับเพื่อนของเขาเนี่ยบอกว่า คนเจ็บเนี่ยทำงานเป็นพนัก
ส่งพัสดุนะครับเมื่อวานนี้เอาเงินไปฝากตู้อัตโนมัติ
ของแบงค์ ที่อยู่ในห้างนี้ก็มาฝากเป็นประจำนะครับก่อนเกิด
เหตุก็ขี่จักรยานยนต์นำเงินมาฝากตามปกติทีนี้เพื่อนของเขา
เนี่ยรีบ ตอนเข้าห้างเลยไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกตำรวจเห็นก็มา
โวยวายบอกให้ถอดหมวกกันน็อก เพื่อนเขาก็บอกโอ้โหแป๊บเดียวเดี๋ยว
เนี่ยทำธุระเสร็จจะรีบกลับแล้วแต่อีกฝั่งไม่ฟังเดินตามเดิน
ตามจนมีปากเสียงกันพอมาถึงหน้าห้างชักปืนขึ้นมาแล้วเปรี้ยง
ตรงนี้เลยฮะ แล้วเขาเป็นคนซ้อนหรือเป็นคนขับ
ขณะเดียวกันนะครับทางฝั่งของตำรวจนะฮะทุกผู้ชมครับ
ร้อยตำรวจโทพันเตนะครับถูกนำตัวมาที่โรงพักษ์สพคลอง
หลวง คือทางฝั่งของ
คนเจ็บกับเพื่อนเขาบอกแหมดูดูตำรวจเขาตาแดง ไม่รู้ว่า
อาการปกติหรือเปล่า ตาแดงหน้าแดงคือเหมือนกับว่าเมาหรือ
เปล่าว่าพูดกันตรงก็แล้วกัน ดูกล่ำยังไงไม่รู้ก็ต้องตรวจ
วัดแอลกอฮอล์นะฮะเพื่อความชัดเจนตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นศูนย์
นะครับนี่เห็นไหมอ่านี่ศูนย์ ไม่มีสาร แอลกอฮอล์อะไรเครื่องดื่ม
แอลกอฮอลสารเสพติดอะไรในร่างกายไม่มีนะฮะตรงนี้นะครับ ทีนี้คำ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับพันธมตเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราศาสตร์
ภูมิกับการสพคลองหลวงบอกว่าในส่วนของคนเจ็บเนี่ยยังอยู่
โรงพยาบาลนะครับแต่สอบปากคำเพื่อนของเขาแล้วก็พี่ชายของ
เขาไปแล้วนะครับคนเจ็บเดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนตำรวจเนี่ย
ได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติงานธุรการตอนนี้เลยนะฮะจนกว่าการสอบ
สวนจะแล้วเสร็จนะครับและแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายไว้ก่อน
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่เบื้องต้นจาก
การสอบถามสอบปากคำเนี่ยตำรวจบอกว่าก็เนื่องจากเขาไม่ถอด
กันน็อก แล้วมีมาอีกคนนึงด้วยเขาเดินเหมือนกับเดินตามคู่
กันอยู่สองคนมันก็ดูไม่น่าไว้วางใจ แล้วก็มีข่าวอยู่ก็
บ่อยเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในห้างมันก็มีให้เห็นอยู่บ่อยแล้ว
ส่วนใหญ่คนร้ายบางทีก็ต้องใส่อะไรปิดบังใบหน้าใช่ไหมคะ แล้ว
เพื่อนที่มาด้วยแม้จะไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกแต่ก็ใส่หมวก ตำรวจเขาบอก ค่ะ
เขาก็ไม่มั่นใจเขาก็ต้องเดินตามประกบทุกฝีก้าวเลยจังหวะ
ตรงนั้นไปหน้าห้างเนี่ยเขาก็เห็นมีการแบบ โวยวายอะไรขึ้นมาก็
เลยพยายามจะชักปืนขึ้นมาแล้วปืนมันลั่น ตำรวจบอกว่าปืน

เบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับซึ่งรอผล
แพทย์อีกทีหนึ่งอาจจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับเพราะกรณีนี้เนี่ย
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมของทุกฝ่ายเรื่องของทางอาญาก็เป็นเรื่องของทางอาญานะครับเรื่องของทางวินัยก็คงต้องตั้งคณะกรรมการในการ สืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาว่ากรณีดังกล่าวเกิดจากอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวรอผลสอบกันต่อไปก็แล้วกัน ค่ะส่วนเรื่อง